ครับจำนวนผู้ลงมติทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบห้า ท่าน
เห็นด้วย สามร้อยเก้าสิบสี่ ครับ
ภายหลังมาเพิ่มอีกหนึ่ง นะเห็นด้วยสามร้อยเก้าสิบห้านะครับ
ไม่เห็นด้วย สามร้อยสิบสอง ครับ งดออกเสียง แปด นะครับ
มีผู้ไม่ ลงคะแนนเสียงหนึ่งนะครับ

ครับเนื่องจากในขณะนี้นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญ ได้พิจารณา

ให้คุณพิธางดปฏิบัติหน้าที่ เพราะฉะนั้นจำนวนสมาชิก กึ่งหนึ่ง ของที่ประชุม ทั้งสองสภาในวันนี้คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ
คะแนนที่ออกมา จึงเห็น ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบห้า ก็ถือว่าที่ประชุมนี้มีมติเกินกึ่งหนึ่งนะครับ
การใช้มติตามข้อ สี่สิบเอ็ด ดำเนินการใช้ได้ ก็คือไม่สามารถ
จะเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้ในสมัยประชุมนี้นะครับ

ถือว่าหมด ระเบียบ ท่านท่านประธานครับ ท่านประธานครับท่านประธาน ครับท่านประธาน